พระศุกร์เข้าพระเสาแทรกนะฮะอย่างที่บอกอู้คอนเสิร์ตก็แบบว่าโดนเนาะ
คนก็เต๊ไปหมดนางก็ไปเอาอะไรนะเอาเหงื่อไปเช็ดอะไรตรงนั้นจนเป้า
แล้วก็ไปโยนหาคนดูอีกคนก็ด้านางสุดฤทธิ์เลยจากเด็กใส
เจนนี่ไอ้ตัวเจนนี่นั้นไม่ได้ค่อยจะใสอะไอ้ตัวน้องอะใสไอ้ตัวน้องเนาะไอ้ลิลลี่อะใส
เจนี่ก็เป็นผู้หญิงแบบว่าเป็นสาวเต็มตัวแล้วล่ะ
กลายเป็นกระแสวิภาควิจารณ์อย่างหนักฮะกรณีเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นไปเล่นคอนเสิร์ตที่กระบี
แล้วก็นครศรีธรรมราชเนี่ยทำกลางแฟนเพลงเนี่ยเบียดกันแน่นเลย
เอาจริงตอนแรกก็โดนเรื่องกาดตกถึงขนาดนายกต้องมาดูข่าว
ขนาดแบบว่าตำรวจจะต้องมาดูข่าวกัน
หลายคนก็ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย
ใช่แล้วก็ยืนเบียดกันแน่นเลยเนี่ยแม้ผู้จัดจะออกมาชี้แจงว่า
ได้ปฏิบัติตามระเบียบแล้วมีการเว้นระยะห่าง
ขณะที่ทางตำรวจเนี่ยก็เรียกผู้จัดคอนเสิร์ตผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
พร้อมจ่อแจ้งข้อเก่าหาพรกรฉุกเฉินพรบโรคติดต่อเมื่อเราเล่าไปหมดแล้ว
ล่าสุดที่จริงแล้วต้องยอมรับนางเป็นคนหนึ่งที่มีงาน

เพจบุษบาแอนด์บิสโตรเนี่ยนะฮะ
ในพื้นที่เทศบาลนครสุราชธานีเนี่ย
ออกมาโพสต์ข้อความประกาศ
ขอยกเลิกมินิคอนเสิร์ตเจนนี่ลิลลี่
เนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ย
ไม่สามารถรวมตัวกันเป็นจำนวนมากได้

เคลื่อนไหวถึงประเด็นดราม่าผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวโดยระบุว่า
สำหรับเรื่องดราม่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวหนู
ในตอนนี้หนูต้องขอโทษพี่นักข่าวทุกคนนะคะ

เพราะตอนนี้หนูมีหลายดราม่ามาก
หนูเองก็รับไม่ค่อยทันเหมือนกัน
แต่หนูจะออกมาชี้แจงแถลงทุกอย่างในวันที่สี่สิงหาคม
ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นเวลาสิบเอ็ดนาฬิกา
ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เรียนเชิญพี่สื่อมวลชน
ขอบคุณที่ทุกท่านให้ความสนใจในเรื่องดราม่าที่เกิด
แล้วใครจะไปล่ะหนูอยู่ใกล้หนูอยู่ใต้ไม่ใช่เหรอ
ค่ายเพลงนางอยู่ ค่ายเพลงเขาอยู่บนนี้

แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณไปดูที่ไทยรัฐ

ก็มีศิลปินในค่ายหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ก็มีกรณีมีแฮชแท็กด้วย

มันดราม่าฮะมันดราม่าลุกลามไปไกลกว่านั้น
นักร้องค่ายได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยประกาศถอนตัวออกหมดเลย

จากกรณีดราม่าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น
ที่มีเจนนี่รัชนกเกรดสุวรรณเนี่ย
เป็นเจ้าของค่ายเพลงเนี่ยได้ถูกออกมาแฉว่า
เรื่องของเรื่องไปแบ่งค่าตัวเขาห้าร้อยบ้างพันหนึ่งบ้าง
คือเอาง่ายไม่แบ่งค่าตัวตามที่ตกร้องกับนักร้องชาย
เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอมันจะมีผู้ชายร้องด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่น้องก้าว น้องก้าวเออน่ะร้องด้วย
แบบเอ้ยทำไมไม่แบ่งค่าตัวแบบว่าตามที่ตกลงกันไว้
ล่าสุดนะฮะเปล่ากิ่งการอีกหนึ่งคน
เป็นนักร้องสาวที่เคยอยู่ในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ย
ได้ออกมาประกาศขอถอนตัวออกจากค่าย
เพลงโดยไม่มีเหตุผลว่าต้องเซ็นสัญญา
เป็นนักร้องในสังกัดนานถึงสี่ปีเนี่ย
ซึ่งตนเองมองว่ามันนานเกินไป

อีกทั้งถ้าทำอะไรไปต้องไปผ่านค่ายอีกด้วยเนี่ย

ผู้ที่ร่วมฟิเจอร์ลิ่งในเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว

มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขึ้นมานะฮะ
เดี๋ยวทางเก้านะเก้าห้าร้อยนะ

คือไปออกรายการกับทางเจนนี่ ได้ค่าตัวห้าร้อย เพราะเวลาไปออกรายการเหรอ
เออให้ให้คืนก้าวมาได้ห้าร้อยบาทแล้วก็ครั้งแรกเลยเนี่ยที่มีการให้ก้าวเนี่ยไปร้องเพลงเนี่ย
ก็คือติดต่อก้าวไปเนี่ยก็สองครั้งนะก้าวก็โอเคถึงได้ยอมที่จะมาร้องด้วยนะ
ทางเจนนี่เขาส่งเงินไปให้หมื่นนึงโอนเงินไปให้หมื่นนึงบอกนี่เป็นค่าขนม
แล้วค่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้เดินทางค่าน้ำมงน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
ก้าวมันก็บอกว่าอ๋อนี่มันคงจะเป็นค่า เออเป็นค่าขนมค่าอะไรอย่างเงี้ย พิเศษ
ค่าเดินทางใช่ไหม พอเสร็จปุ๊บปรากฏว่า ก้าวก็เหมือนกับ ซื้อใจเขาเขาบอกอย่างนี้
แต่สุดท้ายแล้วไอ้ตรงนี้เขายืนยันว่ามันไม่ใช่เงินค่าตัวของเขานะ
ปรากฏว่าตอนที่ไปถ่ายเนี่ยก็ตัวก้าวก็บอกว่าตัวเองเนี่ย
แล้วก็ค่ากินค่าอยู่ค่าที่พักต่างนานา
ก้าวออกเองหมดเลยสุดท้ายแล้วได้มาหมื่นนึงแต่ต้องจ่ายไปหมื่นสองขาดทุนสองพัน
แล้วก็ไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรเลยนะฮะสุดท้ายแล้วก็คือทางฝั่งของเอ่อก้าวเนี่ย
ก็เลยมีการนัดกับเจนนี่เนี่ยมาคุยกับแม่ที่พัทธลุงนะ
ยอดมันไปเยอะเนี่ยเดี๋ยวจะแบ่งรายได้กัน

ขึ้นมาเป็นแบบหลักสิบล้านยี่สิบสามสิบล้าน

ก็ไม่ได้แบ่งด้วยอืมเออทีนี้พอหลังทุกวันนี้

พอผ่านไปปีนึงก็ก้าวก็บอกว่าเขาเลิกติดต่อไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย

เสร็จปุ๊บปรากฏว่าทางพ่อของก้าวเองเนี่ย

ไม่คิดจะให้ไม่ได้บอกแบ่งเงินบอกไม่คิดจะให้อะไรน้องมันบ้างเลยเหรอ
ขอบคุณสักคำก็ไม่มีเลยเหรออะไรอย่างนี้

ปรากฏเจนนี่ถามกับพ่อไปบอกว่าไงรู้ไหม

เสร็จปุ๊บปรากฏว่าก้าวเนี่ยก็ออกมาไลฟ์
เพราะว่าเป็นเพราะว่าเจนนี่เนี่ยพูดแบบนี้แล้วทำให้พ่อเขาถูก ด่า เขาเสีย

พ่อของก้าวเนี่ยโทรไปขอเงินจะเอาเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และพูดจาเนี่ยใช้คำไม่สุภาพ

ก็แค่พูดว่าไม่คิดจะแบ่งเหรอ

แล้วแม้กระทั่งจะขอบคุณก็ไม่มีอะไรอย่างนี้

พอเจนนี่ไปลงแบบนี้คนก็ไปด่าพ่อไง
ด่าพ่อของก้าวก้าวก็เลยออกมาพูดว่าทั้งหมดเนี่ยคือทุกอย่างมันคืออะไร
ถ้าไม่ไปเสียพ่อเขาไม่ไปวุ่นกับพ่อเขาเขาก็ไม่ทำ
เขาบอกเขาไม่อยากยุ่งแล้วเขาบอกเขายุคเขาจบไปตั้งแต่ปีนึงแล้วด้วยซ้ำ
เขาไม่เคยได้เงินไม่เคยได้อะไรด้วยซ้ำ
เนี่ยแล้วเขาโอนเงินไปให้สองหมื่นบอกว่าเขาไม่เอาเขาโอนคืนกลับมาด้วย

ไม่หรอกแต่เจนนี่เนี่ยคือไม่รู้นะคือข่าวก็แบบมาตั้งแต่แรกเห็นไหม
เรื่องมีปัญหากับตัวพ่อของน้องเองตอนนั้นตัวพ่อของเจนนี่เองจำได้ไหมก่อนหน้านี้
อย่างที่จำได้ใช่ไหม อ่า
ก็มีข่าวมาเรื่อยกับแฟนกับอะไรยังไงก็มาเรื่อยมาเนี่ยมาก้าวมา
มาล่าสุดนักร้องออกจากค่ายอีก ก็ใช่อะ
เหมือนนักร้องออกจากค่ายก็ดูเป็นเรื่องเงิน

นางจะไปเอาที่สี่ใช่ไหม สี่สิงหา
วันที่สี่โมงอืมก็คือ
ก็คือแต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรคืออะไรนะแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวเองด้วยว่าเราควรจะต้อง ซื่อสัตว์ยังไงบ้างในการในการร่วมกันกับสิ่งที่เราพูดไปแล้ว